สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามเช้าวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผม
ชนะเดชพิรัตนมงคลนะครับวันนี้คุณวรปัตรติดภารกิจครับ
มาแบบพิเศษเหมือนกันเพราะว่าวันนี้มาพร้อมกับชุดที่ทีมชาติไทยนะครับ
เคยถูกใช้เมื่อร้อยกว่าปีก่อนในตอนที่ทีมชาติไทยนั้นยังใช้ชื่อในแบบเดิมก็คือทีมชาติสยามนั่นเองครับ
ไปดูกันหน่อยว่าความพิเศษของชุดนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ
นั่นคือนัดรอบรองชนะเลิศที่จะเจอกับซีเรียรวมไปถึงรอบชิงชนะเลิศด้วยนะครับ
ไทยผ่านเข้าสู่รอบชิงได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะได้ใส่ทั้งสองนัดอยู่ดีแหละครับ
ผู้ได้รับสิทธิ์ในการออกแบบและผลิตได้แรงบันดาลใจมาจากชุดเดิมที่นักฟุตบอลทีมชาติสยามนั้น
เคยใส่ลงแข่งขันเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด นับหากลบกลบปีปัจจุบันก็ประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีนะครับ
ครั้งนั้นเนี่ยทีมชาติสยามครับลงสนามแล้วก็เอาชนะทีมสปอร์ตคลับจากอังกฤษไปได้
สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับที่สนามราชกรีธาสโมสรปฐุมวัน
โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานในการแข่งขันด้วยนะครับ
สำหรับชุดสีแดงแถบขาวกางเกงขาวถุงเท้าแดงนะครับก็มีที่มาจากสีของธงชาติสยามในตอนนั้นนะครับ
ก่อนที่จะมาเพิ่มเป็นสีน้ำเงินเป็นทงไตรลงในปัจจุบันนั่นเองครับ
และที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่นี้ก็มีบนหน้าอกเบื้องซ้ายนะครับถ้าเห็นเนี่ยจะปรากฏตราพระมหามงกุฎครับ
อันเป็นเครื่องหมายเกียรติยศการรักชาติในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
ซึ่งถือว่าเป็นองค์บิดาแห่งฟุตบอลเมืองสยามนะครับได้พระราชทานแก่นักฟุตบอลทีมชาติสยามนะครับ
โดยปัจจุบันนะครับคนไทยรุ่นใหม่นั้นอาจจะยังไม่รู้จักที่มาที่ไปของตราพระราชทานพระมหามงกุฎมากนัก
เนื่องจากสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั้นได้เปลี่ยนไปใช้ตราที่ชนะเลิศจากการประกวดเป็นสัญลักษณ์บนเสื้อทีมชาติ
ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ แต่ความขลังและศรัทธายังเปรียบเทียบกันไม่ได้เลย
เมื่อเทียบกับปฐมบทประวัติศาสตร์แห่งตราพระมหามงกุฎนะครับ
ไปดูกันหน่อยว่าความพิเศษของชุดแข่งชุดนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ส่วนบริเวณคอด้านหลังนะครับก็จะมีตัวเลขไทย หนึ่งร้อย ปี เป็นการฉลองครบรอบการก่อตั้งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่ครบ หนึ่งร้อย ปีนะครับ
ส่วนเนื้อผ้าเนี่ยจะเป็นผ้าทอลายขาวแดงต่อกันแบบพิเศษนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับ ส่วนด้านข้างของลำตัวของเสื้อจุดนี้นะครับก็จะมีเลเซอร์คัตลายประจำยามซึ่งเป็น ลายไทยที่เป็นแฉกๆสีขาวที่เห็นอยู่นี่แหละครับโดยคุณผู้ชมที่สนใจจะซื้อหาไว้นะครับต้องบอกว่าพิเศษสุดๆเพราะว่าจะมี

แตกต่างกับชุด Player เวอร์ชันเล็กน้อยนะครับเนื้อผ้าเนี่ยจะเป็นผ้าพิมพ์ลายขาวแดงแต่ว่าจะแตกต่างกับชื่อเสื้อของ Player ก็คือด้านหลังเนี่ยจะเป็นสีแดงล้วนนั่นเองครับนอกจากนี้ก็มีตราพระมหามงกุฎเป็นงานปักนะครับส่วน laser cut ประจำลายยามด้านข้างลำตัวเนี่ยจะไม่มีนะครับแล้วก็ไม่มีสัญลักษณ์เลขไทยหนึ่งร้อยปีบริเวณคอด้านหลังไม่มีกล่องที่ระลึกแล้วก็ราคาเนี่ยก็ถือว่าย่อมเยาลงมาหน่อยอยู่ที่ประมาณห้าร้อย
ส่วนราคา หกร้อยสามสิบ บาท จะเป็นราคาไซส์ สาม แอล ถึง สี่ แอล นะครับ รุ่นนี้ก็ผลิตออกมาเนี่ย สองหมื่น ตัวนะครับ แนะนำให้ซื้อทั้งสองแบบเลยครับสำหรับใครที่จะมีเอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ส่วนซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยพูดถึงเสื้อตราพระมหามงกุฎที่จะใช้ใน Kings Cup ครั้งนี้ว่าเป็นเสื้อที่สวยสง่านะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์และมีมนต์ขลังอย่างไรก็ตามเขาอยากให้

ไปซื้อเพราะว่าเสื้อที่นำมาพูดถึงเนี่ยทั้งสองเวอร์ชั่นมีจำนวนจำกัดนะครับคุณผู้ชมครับ
ในครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับ